แก๊งทวงหนี้แก๊งทวงหนี้โหดขับฟอร์จูเนอร์มา
แล้วก็ยิงลูกหนี้เสียชีวิตคาบ้านเลยนะคะ
เหตุการณ์โหดนี้ให้คุณผู้ชมตามกันเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภท่าชนะที่สุราธานีนะก็ได้รับแจ้งว่ามีคนโดนยิงตาย
ก็นำกำลังไปตรวจสอบที่บ้านอยู่ในซอยมโนรา
ข้างบ้านเนี่ยเจอศพนายธนงศักดิ์นาคเปลี่ยวอายุสามสิบเก้าปี
แล้วใกล้เนี่ยเจออาวุธปืนหนึ่งกระบอกด้วย
คนร้ายเนี่ยนะคะมาด้วยกันสี่คนเป็นผู้ชายสองคน
แต่งกายคล้ายทหารมีลายศักดิ์ด้วย
มาก่อเหตุตำรวจแจ้งบอกว่า
เป็นคนร้ายเนี่ยนะเขาเป็นแก๊งทวงหนี้
หลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ยคนร้ายบางส่วนก็เปลี่ยนรถ
ไปตามเส้นทางถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดขาล่องใต้
เขามีอาวุธปืนด้วยนะคนร้ายเนี่ยติดตัวไปสองกระบอก
เจ้าหน้าที่ไล่ดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางสายเอเชียค่ะ
ยังไม่เจอรถของคนร้ายนะแต่เชื่อว่าน่าจะยังกบดันอยู่ในพื้นที่
หรือว่าไปใช้เส้นทางสายรองหลบหนีไปแล้ว
เขาก็สั่งสกัดจับทุกเส้นทางเลยให้เจ้าหน้าที่ระวังด้วยไง

ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเกิดพูดถึงเรื่องรถของคนร้าย
ช่วยกันสอดส่องช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ
สำหรับในพื้นที่สุราธานีนะคะ
ทะเบียนงองูจอจานสามหนึ่งสองเก้าสงขลา
ทะเบียนกไก่ออ่างเจ็ดหกหกสงขลา
ช่วยกันดูนะคะถ้าเกิดว่าเจอจะได้แจ้งเจ้าหน้าที่
สภ.ท่าชนะได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะครับ